จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พาทุกคนไปวัง อืม
วังบัวแดง สวยงามมากนะคะ เหรอ
อยู่ที่หนองคายค่ะพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันเลยว่า
วังบัวแดงเนี่ยทำไมก็ถึงได้ชื่อว่าวังบัวแดงนี่ไง
เดี๋ยวเราจะค่อยซูมออกมาให้เห็นว่ามันกว้างใหญ่แล้วมันสวยขนาดไหนเห็นไหม
โอ้โห นี่คือที่บ้านหนองบ่อในตำบลพระโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะของวังบัวแดงเพราะวังบัวแดงเนี่ยมีพื้นที่กว่า สองพันหกร้อย ไร่
ครอบคลุมพื้นที่ไปสองตำบลเลยค่ะ โดยจุดที่บ้านหนองบ่อเนี่ยจะมีบัวแดงออกดอกหนาแน่นกว่าพื้นที่อื่นๆ
ชาวบ้านเขาก็เลยทำโป๊ะเอาไว้กลางน้ำแบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไปก็จะได้ขึ้นไปบนโป๊ะ
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บความสวยงามเป็นที่ระลึกกัน ชาวบ้านหนองบ่อเนี่ยเขาเตรียมเรือพายเอาไว้แปดลำนะคะ
จะได้บริการนักท่องเที่ยวที่จะลงไปชมความงามของดอกบัวแดงอย่างใกล้ชิด ค่าบริการค่ะ
ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กโตยี่สิบห้าบาทส่วนเด็กเล็กฟรีไปเลย
และที่สำคัญทุกคนจะได้รับชูชีพใส่เพื่อความปลอดภัยนะคะ วังบัวแดงแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายแค่ สิบหก กิโลเมตรค่ะ
วิ่งไปตามถนนผนังชนลประธานหนองคายอำเภอท่าบ่อก็จะมีป้ายแนะนำไปตลอดทาง
รับรองได้ว่าใครอยากไปไม่มีทางหลงนะคะ ต้องใช้คำว่าสุดลูกหูลูกตาจริงๆ
สวยมากเนี่ยดูสิเซลฟี่เหมือนอยู่ถ้ำกลางแบบดอกบัวแดง
ระวังตกเรือนะ เออต้องระวังด้วยแต่ว่าก็เขาก็จะแจกชูชีพให้ทุกคน
นะคะ เอ้าไปที่จุดเช็คอินใหม่หน่อยอันนี้เดี๋ยวสอยมินต้องไปแล้ว
แล้วก็ต้องเช็คอินด้วยเขาเขียนว่ายังไงพี่ก๊อฟ ยังไงฮะอะไรอะ
ถึงแรดก็รัก โอ้ยน่ารักมาก ใช่ จริงเหรอ นี่คืออะไรจริงเหรอ จริงเหรอ
จริงเหรอสถานที่หรือว่าจริงเหรอถามมิ้น จริง ถึงแรดก็รักคำพูดอะ เหรอ
สวนสาธารณะดงมะไฟในตำบลปลักแรดในอำเภอบางรกรรม
จังหวัดพิศนุโลกค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช็คอินใหม่ไปแล้วนะคะ
ที่นี่เนี่ยถ้าไปก็จะได้ชมทุ่งดอกทานตะวันดอกปอเทืองแล้วก็ดอก
มีหุ่นฟางแร็ด ตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยให้ได้ถ่ายรูปคู่กัน
สมชื่อสมชื่อตำบลเขาหน่อยตำบลเขาชื่อปลักแร็ด อ๋อนั่นไง
กำลังจะคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องแร็ดแล้วก็รักด้วยล่ะฮะ
หุ่นตัวนี้สูงสองเมตรกว้างสองเมตรครึ่งเป็นแร็ดสองนอค่ะ
เขาบอกว่าสร้างมายังไม่ทันจะถึงเดือนดีเลยโอ้โหนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
บอกกันปากต่อปากพูดถึงกันเยอะมากจนคนต้องเดินทางไปเพื่อถ่ายรูปคู่กับแร็ดตัวเนี้ย
แล้วก็เช็คอินกันอย่างต่อเนื่อง ทางเทศบาลตำบลเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเอาอีก อืม
เดี๋ยวจะสร้างหุ่นฟางแรดให้มันใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็จะเพิ่มแรดน้อยแรดใหญ่กระจายหลายจุดให้ถ่ายรูปกันอีกด้วย
เอาให้สมชื่อตำบลปลักแร็ดเอาให้แร็ดกระจายทั่วพื้นที่ไปเลย
แต่ก็รักนะ ก็รักไงแร็ดเล็กแร็ดใหญ่จะมีสองนอจะมีหนึ่งนอ
ได้หมดนะคะไฮไลท์ก็คือทุ่งดอกไม้นี่แหละรวมถึงแร็ดด้วย
หน้าตาดูแก่เนอะ เขาทำดีนะเขาปั้นดีเอาฟางมาทำใช่ไหม
เหมือนเชียวเอาระวังสิเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวแร็ดล้มเนอะ
ปิดท้ายกันที่จุดชมวิวอ่างเก็บน้ำบางพระในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ
นี่ถ้าดูแบบนี้นี่บรรยากาศนึกว่าอยู่เมืองนอกเลยนะ
ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเก็บภาพความสวยงามอ่าง
น้ำบางพระกันได้แบบพาโนรามาก็คือแบบยาวๆ แบบว่ามุมกว้างไปเลยนะคะ ซึ่งจุดชมวิวใหม่เนี่ยสร้างอยู่ทั้งสองฝั่งของสำนักงานชลประทานที่ เก้า ก็ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปชมวิวกันได้ทุกวัน ใครผ่านไปหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็แวะไปถ่ายรูปกันได้
นะคะ คือดูแล้วไม่เหมือนอยู่เมืองไทยนะ เนาะ สวยงาม แล้ว ถ้าแบบ พระอาทิตย์ขึ้น กับพระอาทิตย์ตก โอ้โห อืมดูสิสวยงามทีเดียว โอ้อยาก ไป ครับเออ โรแมนติก อืม อะ น่าไป ใครมีแฟนก็จับมือแฟนไป เออ ใช่